ไปเจอเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้นครับทั้งสองท่านครับ
มีหนุ่มคนหนึ่งพบเห็นหุ่นปริศนา
อยู่ตรงบริเวณสะพานในช่วงกลางดึกครับ นี่นะครับ
เอาอีกแล้วครับ ตัวเดิมหรือเปล่าไม่รู้ มีใครเห็นบ้าง มาอีกแล้วครับ ตอนนี้
ริมสะพาน ตัวเดิมเลย ไม่ใช่นี่หว่า ตัวใหม่
โอ้โหมันน่ากลัวมากเลยคุณผู้ชม
พอหนุ่มคนนี้ไปเห็นหุ่นปริศนาลักษณะคล้ายกับคนนี่แหละ
นั่งอยู่กลางสะพานในช่วงดึกเขาก็เลย รีบหยิบ โทรศัพท์มือ ถือ มาอีกแล้วครับ ตอนนี้ อยู่บนสะพ
ขึ้นมาถ่ายภาพนี้เอาไว้ ใจกล้าจริงพ่อหนุ่มเอ้ย
เป็นผมนะเห็นอย่างนี้แล้วผมวิ่งแล้วครับผมไม่อยู่แล้วครับ
แต่เรื่องของเรื่องพ่อหนุ่มคนนี้แกใจถึงแกถ่ายคลิปวิดีโอนี้เอาไว้ครับ
แล้วยังเดินไปดูใกล้อีกนะโอ้โห แล้วพบว่ามันเป็นอะไร
สรุปยังไม่ใช่ผีคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นหุ่นที่สร้างจากผ้าขนหนู
ที่นำไปราดปูนให้มันแข็งตัวจนขึ้นรูปแบบนี้
คือภายในนะไม่ได้มีแม้แต่รูปปั้นหรือว่าโครงร่างเลย
จะถูกปั้นขึ้นมาแบบนี้ด้วยการแบบว่าขึ้นรูปจากการ ราดปูนนั่นเอง นี่ครับเอาอีก
ไอ้แบบนี้ พี่เขา บอกว่าเพื่อนเขาน่ะเคยเจอ ตัวเดิม หรือเปล่า ไม่รู้
โอ้โหมันมีเรื่องเล่าอีกแล้วคุณผู้ชม
เพื่อนของชายคนนี้บอกว่าเคยเจอตรงบริเวณม้านั่งแถวเส้นโรงพยาบาลจอปร.
มันก็สร้างความขนลุกให้กับคนที่เดินทางสัญจรผ่านไปผ่านมาแถวนั้นนะดิ
โดยตอนนี้นะบอกไว้ก่อนเลยนะยังไม่รู้นะว่าใครเป็นคนทำและทำไปเพราะอะไร
งี้ละกันถ้าใครที่เป็นคนทำดูคลิปนี้อยู่แล้วก็ขอให้หยุดนะ
อย่าไปทำเลยคนที่เขาสัญจรผ่านไปผ่านมาแถวนั้นโอ้โห
ไม่กล้าแล้วไม่กล้าสัญจรผ่านแถวนั้นแล้วครับกลัวครับสองคนกลัวไหม
อย่าเรียกว่ากลัวเรียกว่าหล่อนไปเลยค่ะ
คืองงในความว่าคนถ่ายคลิปนี่งงยิ่งกว่าพี่ไม่วิ่งล่ะคะ
ใช่เขามีสติได้ยังไงนะแล้วสุดท้ายเนี่ยเอาจริงๆคนสร้างก็อุตริเกินไปนะ
อื้อฮือ ดูสิมองยังไงมันก็เหมือนอะ แล้วเมื่อกี้เนี่ยภาพที่ แบบ ออกมามันเป็นสีแบบอินฟราเรดอะมัน จะใช่เลยอะ เอาเอาเอา ทั้ง สองคนเออ เออ